ครับ

กรรมการนรินทร์ผ่องหิรัน ชุมพลอินทยศและสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
ให้ฝ่ายแดงพยักษ์สี่สิบแปดและภูตะวันสี่สิบเก้าครับ
โอ้โหยกสี่โดนต่อยเมาเกือบเอาตัวไม่รอด

แต่วันนี้เพลงแข้งทำงานได้หนักหน่วงเหลือเกินนะพี่ชัยนะ

มุมแดงเนี่ยดูว่าประสบการณ์มวยดีกว่า
แต่วันนี้น้ำเงินมาใหญ่เหลือเกินนะครับ

เขาคือแดนบุรพาสขทวีวัฒนา อัดกับฝ่ายน้ำเงิน
เข่าดินระเบิด พุ่งยัดอัดไส้ฉีกเขาคือบังรอนสายยันยิม ครับมวยคู่ที่สองของเรานะครับ

ชกมาแล้วห้าสิบสี่ครั้งชนะสี่สิบสองครั้ง

เพชรสกลต่อหลักสองยกที่สอง
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ชื่อสุขสรรสุขา

ชกมาแล้ว สี่สิบหก ครั้ง ชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง

ยอดสุริยาต่อสุรัตน์ยกสุดท้าย

มุมแดงนี่ผ่านเสือสิงกระทิงรัฐมาหมดแล้วนะ

ซ้อมอยู่ที่มกรุงเทพธนบุรี ครับ

แต่ว่าหน้าแกเหมือนแขกขาวไม่รอนะ

หลังจากที่เลิกค้ายาเสพติดก็มาต่อยมวยแล้ว

ก็ซ้อมอยู่ที่หนองคายนะครับที่สายันยิมครับ

อภิเดชคำสุข จากเทคโนหนองคายครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับบังรอน
ส่วนมุมแดงก็มีบังหลดครับ

ถอดมงคลให้กับแดนบุรพา

แดนบุรพาเล็กสอขอเล็กเขตทวีวัฒนานะครับ

แม้ว่าประสบการณ์จะอยู่ที่มุมแดงแต่น้ำเงินเนี่ยน้ำเงินได้ใหญ่กว่า

ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ

คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์บังลอนมันชกกับมวยบังหลดนะวันนี้นะ
นี่คู่ดีอีกคู่หนึ่งอะไรไหมซ้ายกับขวา

แต่มวยขวานี่ใหญ่เลยนะน้ำเงินนะหล่อด้วยใหญ่ด้วย
มันต้องได้ใหญ่หน่อยเพราะชื่อ เสียงการผ่านมวยในฝ่ายแดงจะได้เปรียบ อ่า

ลูกศิษย์ของบังหลดบังหลดแต่นักมวยน้ำเงินชื่อบังหล่อน

ต้นเนี่ยแดงเชื่อขนมกินได้เลยท่านผู้ชมครับฝีไม้ลายมือนะ
โดยเฉพาะตีนซ้ายนี่ได้เลยหูกลางเล็กน้อย
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องบอกกับแฟนรายการนะ
ท่านที่ชื่นชอบผลงานของศึกวันทรงชัยนะ

วันที่สามสิบ ไอ้เจ้านนท์กิ้งก้างมาหาผมอีกแล้ว โอเค
พี่ป่าบอกไปเถอะบอกว่าน้องไม่ต้องมาต่อพี่หรอก
พี่ขอ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ครึ่งพอ
แต่ครั้งที่แล้วที่ผมแพ้ไปเนื่องจากว่าไปบวช

นี่เป็นปัญหาแต่เที่ยวนี้นะให้ไปรับไปรับไปเยอะเลย

เสร็จแล้วก็วันที่สามสิบมา รับแข้ง ผมมารับแข้งผม โดนเลยใช่ไหมอ่า

ยิ่งใหญ่มากนะสามสิบกับวันทรงชัยบวกสิงห์มาวินมิเซียเล็ก

วันทรงชัยร่วมกับสิงห์มาวิน

พบกับความมันบนสังเวียนระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ร่วมเชียร์นักสู้ของไทยนำโดยตอง
ชนนพัฒน์ลิเกอิชิเกะนะครับ
รวมไปถึงเดชดำรงสอมนวยสิริโชค
ยอดสนั่นสิทธิ์ยอดทง
มันแน่นอนครับคืนนี้ทางรัฐทีวีช่อง สามสิบสองถ่าย

สุดท้ายแดนบุรพานี่ชนะเพชรสกล
บังรอนนี่ชนะยอด
วันที่หมอขึ้นไปโดดขึ้นไปที่สลบกลางเวทีเลย

แดงนี่ใกล้ครับจากสะแก้วนี่เอง
ฉะเชิงเทราก็เข้ากรุงเทพแล้ว อืม ได้ใหญ่แล้วซ้ายกับขวาเกี่ยวล่างแล้วเจอโต้คืนด้วยซ้ายรวดเร็ว
ใจ ในช่วงปลายยกแรกนะครับคุณผู้ชม ได้ใหญ่ด้วยน้ำเงินบังลอน
กับความมันตรงนี้ยอดมวยไทยรัฐขอบคุณครับทางไทยรัฐนะครับ
ที่นักมวยเอกจากวันทรงชัยล้วนแต่มาต่อยที่ตรงนี้ทั้งสิ้นเลย
ปืนกลก็มาอย่างนี้ มาหมดมาหมดทุกตัว
ช้างศึกนี่ก็เกิดจากที่นี่เลยนะ
นี่ล่ะ จะขึ้นมาเป็นมวยเอกมันต้องผ่านที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
วันนี้เจ้าปืนกลก็รับไปหลายอย่างเลยนะ
ให้รับไปจนเห็นดูอยู่หน้าจอนี่ไอ้พระจันทร์ฉายอะให้มันรับไปให้มันรับไป
ให้น้องรับไปแล้วเดี๋ยววันที่สามสิบมารับแข้งพี่บ้าง ขอ
ขอต้นขอดอกเลย ช่วงปลายยกที่หนึ่ง
นา ตัวเล็กแต่ประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่าหมดยกที่

ส่วนปลายเนี่ยดูข่าววงในของน้ำเงินให้ดีนะพี่ชัยนะ
แดงประเภทต้นร้ายปลายแผ่ว
เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างที่คาดคณีไว้หรือเปล่า
ตามต่อยกสองดูกันยาว
ส่งมวยแบบบังคับครับต้นเนี่ยแดงฝีไม้ลายมือจัดจ้านประสบการณ์ดีกว่า

น้ำเงินนี่ต้องมาไล่เอายกสี่ยกห้า
ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ในได้หรือเปล่า

ต้นๆเนี่ยถ้าปล่อยให้แดงนำเยอะๆเนี่ย
เงินไล่ยาก แดงบุรพาเล็กนะครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นแดงบุรพาเฉยตอนนี้
น้ำหนักเท่ากันแต่รูปร่างไม่เท่ากัน

เท่ากับพยักษ์กับภูตะวันเลยนะ
น้ำตาหน้าตาของไอ้เจ้าบังรอนนี่มันเหมือนผู้ใหญ่ไปเลยนะ

แดนบุรพาเจอถีบ
ถีบสองชั้นเขาเรียกว่าถีบสองชั้น

เจอขวาติดแขนยังไม่เข้ากันนะ
นี่ลักษณะแดงนี่เหมือนจะเน้นล่างเหมือนกันนะ
ถ้าเข้าผิดจังหวะนี่ต้องระวังความสดความใหญ่ของน้ำเงินด้วย
สายกาดยาวนี่ทำท่าจะเจาะล่างเหมือนกันนะแดง

แดงลักษณะจ้องเล่นล่างอย่างเดียวแล้วศอก
อ่า วงใน โอ้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบยกอะ
จับเหนียวเหลือเกินโอ้โหดูโหน่ารักมากเลยอะ บังรอ
เห็นจับอย่างเดียวแฟนคางฮือเลย
ใครจะหาตัวบังรอนมาอยู่ที่ยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ชัยก็มานะแต่ไม่ใช่ชัยชนะนะนั่นชัยสิทธิ์จันบี้คนละคนนะ
ดูตัดล่าง เจอ หมัด ตัด ล่างจิ้มบน
เอาล่ะสถานการณ์มาถึงตรงนี้น่าจะหนักใจแทนเจ้าแดนบุรพาครับพยายาม

แต่ถ้าแดงนี่เจาะนี่ไงนี่ไงแดง

แดนบุรพาเล็กแดนบุรพาได้ตรงนี้ครับแดง
สายยาวแล้วมีจอล่างด้วยนี่ได้เลย
ตอนนี้เกี่ยวล่างอย่างเดียวเจาะยางอย่างเดียว
เน้นเลยอย่างที่บอกต้นยกครับว่าแดงต้องเน้นล่างเนี่ย

หนีบหนีบทิ้งแฟนคางฮือเลย
ต้องกันแข้งขวาต้องกันแข้งขวาให้ได้
เป้าใหญ่ มา มีต้องดู

ในช่วงปลายยกในช่วงปลายยกว่าอะไรจะ

ทรงเสียทรงอีก ครึ่งนาที

ระวังล่างโดนหมัดระวังหมัดโดนล่าง

ต่อยเนียนตาดีเหลือเกินนะเจ้าแดนบุรพา

เพราะถ้าไม่ดุจริงนี่แดงไม่กลัวต่อยแบบนี้

ตอนต้นยกเลยบอกว่าต้องระวังครับ

ขาซ้ายของบังรอนนี่แดงไปหมดแล้ว

เตะขาเจาะยางไปบังร้อนโดนถึงกับสะดุ้งเลยครับ ครับ
บังร้อนก็มาปลายยกมาเร่งเครื่อง
เดินครับเดินหัวแข้งแทงเข่า

วางแผนเจาะล่างมาก่อนเลยนะครับ แดนบุรพา ครับ
ขาด้านพับขาด้านในนี่ก็เริ่มแดงแล้วนะบังรอนนะ
เจ็บไม่เจ็บล่ะถ้าเจ็บก็ต้องรีบเกาะติดเกาะในเลยนะพี่ชัยนะ

แดงบุรพาสขอเล็กทวีวัฒนา
โดนตัดลำตัวโดนจ่อยางนี่แม่ทำท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต้องเปิดเกมครับจับสวยแล้วออกตีนขวาได้หรือเปล่า
บังรอน ทีมงานสั่งเปิดเกม

ดันพยายามดันแล้วครับแดนบุรพา ดันแล้วออกซ้ายไง
ซ้ายคอยเตะค้อมค้ำค้ำแล้วแทงไม่แทงแทงไม่แทง
แทงไม่ได้ วงในนี่ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า

ล็อกสวยด้วย โอ้ท่อนแขนขวานี่ล็อกสวยเลยล็อกอยู่เลย
มีอะไรนำหรือเปล่ามีแข้งขวานำ

ยกสาม สี่ ห้าสำหรับน้ำเงินบังลอน
ขวาตีซ้ายตีซ้ายขวาตีมาเป็นชุดเหมือนกัน
ตีฝังในเลยแต่ละลูกแต่ละดอก

โอ้โหเตะซ้ายเม็ดนี้เข้าไปเต็มเต็มเหมือนกันนะ
เดินเพลินต้องระวังศอกแดงด้วยนะครับ
ต้องระวังโดนลูกยัดไส้สวยงาม

แม่พละ กำลังยังดีนะ โอ้โห

ออกข้างออกลิ้นล่อแล้วแข้งซ้ายเตะครับ

เป็นลูกที่น้ำเงินต้องระวังนะครับระวังหลงตีนหลงเหลี่ยมเลยนะลูกเนี่ย

เดินผิดจังหวะบิดออกข้างเนี่ยเนี่ย
ต้องระวังเลยต้องระวังลูกชุลมุน

บอกแล้วต้องระวังด้วยเพลินนี่ต้องระวังหมัดนะ
ลำตัว ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่

เจอแล้วออก อาการบังรอนจิ้มหมัด
เดินไม่จริง ทำท่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้

ต้องกัดต้องกัดฟันออกตีนขวาแล้ว

เจ้าแดนบุรพาเจอสวนเจอสวน

มียัดไส้ มียัดไส้

ดันไม่ออกดิดันไม่ออก

ดุจริงๆเลยน้ำเงิน สั่งเดินเหมือน
เดิมทีมงานของไอ้เจ้าบังรน

ปลายยกปลายยก ดื้อด้วยดื้อด้วยครับ
น้ำเงินบังรอนสายันยิมมาจากหนองคาย
มาไกลเลยนะครับแดงจากสระแก้วนี่เอง

นี่ไงเราออกแล้วออกชุดใหญ่

น้ำเงินนี่เกาะในตีอย่างเดียวแล้วตอนนี้

ยังไม่ยอม นะ ยัง ดื้ออยู่ไง
แต่ว่ามันตีแล้วมันออกอาการหรือเปล่า

ไปโดนลูกนี้เองช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้

ยกด้วย ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาครับ

นี่ก็เร่งเครื่องเดินเข้าหาโอ้ต่อยหมัดครับ
ทางด้านบังร้อนโต้เข้ากระทุ้งเข้าลำตัว
นี่ครับ แดนบุรพาไล่ต่อยเพลิน
นี่หลุดครับโดนหมัดเข้าไปครับ
บังรอนถึงกับซุดลงไปให้กรรมการนับแปด
บุรพาสุด อ่า ครับ คือแดงเนี่ยต้นต้นเตะขาต่อยหมัด
แล้วไอ้ เจ้าบังรอนเนี่ย อ่ามีพังงะเหมือนกันนะ แต่ว่าปลายยก บังรอน ทำท่า ออกอาการแล้วครับ ครับ
มาโดนครับ โดนหมัดสวนเข้าไปล่วงไปฟังกรรมการนับแปดแล้วครับ แม่ไปบูมบามมาโดนซะเองครับ
หลายรสชาติหลายอารมณ์เหลือเกินครับยกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
แต่ช็อตสุดท้ายเป็นของบังรอนครับ
ตามต่อครับมวยคู่นี้ครับสนุกเหลือเกิน
คนที่น่าจะโดนหมัดนับนี่มันน่าจะเป็นน้ำเงินบังรอนครับ
แต่แดงนี่ต่อยเขาเพลินๆสุดท้ายแล้วโดนสวนออกมาโดนนับแปดเลย
อีกสองยกนี่เหลือหมัดครับ ลำตัวสลับสลับใบหน้านี่
เอาอยู่ได้นะครับพลิกได้สถานการณ์
น้ำเงินนี่โดนแล้วเห็นจุดบอดเห็นจุดสลบเหมือนกันนะ
มันโดนแล้วมีอาการนะ แต่ว่ามันคืนมาทีเดียวเสียหลักเสียหายโดนนับไปเลย เออ ใช่
แต่ว่าต้องมาลุ้นกันต่อนะลุ้นความเสียวกัน ต่อบน เวทียัง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลุ้นลุ้นความ เสียวกันต่อ นี่แหละสนุกตรงนี้แหละถ้าไม่โดนนับไม่สนุก
ต้องตรงเนี้ยต้องตรงเนี้ยต้องตรงเนี้ยถ้าตีไม่ได้ยุ่งเลยนะ
ตีไม่ได้ยุ่งเลยนะ ดันดันแล้วบวกไหม
มียามาห้าหมื่นกำลังใจมาเยอะเลยนะครับแดนบุรพา ครึ่งแสนนะ
บวกแล้วเอาแล้ว
แม่ บังรอนนี่โดนกันเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะ เจอแต่ละหมัดนี่

เงินน้ำเงินยังไม่ได้ตีเลยนะยกนี้นะ

ได้นับถือว่าได้สองคะแนน

ถ้าแดงงัดมาโป๊ะแล้วก็หล่นเลย โอ้ยเร่งเยอะ
อะนี่มันจะ เหี่ยวหรือเปล่า แดงบุ รแต่ยัง ต้องพยายามต่อได้มี ยา ห้าหมื่นมอบ ให้ถ้าชนะนะ ฮุก เจอเข่า หมด เออ โดนไปเยอะเลยแดงต้องเดิน เดิน ต่อ นี่ไง นี่ไงนี่ไง เป็นไป ได้นะถ้าทรงมวยแบบเนี้ย ถ้าแข็งใจหน่อยนะ เดินบวกเข้าไปเลยเนี่ยมวยไม่มีอะไรจะเสียเดินแบบเนี้ยครับโป้งเดียวหล่น มากลัว
เลยสิ แต่ว่าตอนนี้มาวงในมันปั้มแล้วเด้งโดดตีเลยนะครับไอ้เจ้าบังรอน ใช่อะเด บังมิดเลย
หนึ่งนาทีครึ่ง ขยับเดินต้องพยายามต่อครับ วันทรงชัยมันคู่กับการพลิกล็อกอยู่แล้ว

ฮุกฮุกเจอสุเจอแทง
บังรอนมวยกระดูกดีมันอย่างนี้แหละนะ
คู่ต่อสู้ต่อยเร่งเยอะๆเร่งแล้วไม่เป็นไรเนี่ย

พละกำลังกับจำนวนยกมันสวนทางกันเนี่ย
ป่าศอกสั้น อืม พวกที่เชียร์ฝ่ายน้ำเงินก็คลาย
ไปหน่อย ปลายยก เชียร์น้ำเงินก็

เริ่มจะโชว์แล้วตอนนี้บังรอน
มาได้นับค้ำในช่วงปลายยกสาม
พอนับแปดเสร็จหมดยกสามพอดีเลยน่าเสียดายเลยครับแดง

ผ่านไปแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่
โอ้บังร้อนนี่เข้าปั้มตีเข่าใน
ด้านแดนบุรพาสับสอก

พยายามฟันศอกครับแดนบุรพาครับ

โอ้นี่ชาวต่างชาติครับมาชมมวยในศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

วันนี้หนังสือพิมพ์มวยสยามจัวหัวเลยว่า
ศึกยอดมวยไทยรัฐเรตติ้งเพิ่มขึ้น
ขอบพระคุณแฟนหมัดมวยทุกท่านด้วยนะครับ

สนับสนุนเรามาโดยตลอดอย่างดี

ที่สามนะครับหลังจากนั้นพอลุกขึ้นมาพอยกสี่นี่
สาวหมัดไปเก็บน้ำเงินไม่ได้ และและอย่าลืมว่าระยะนี้เป็นระยะของมวย
หกเจ็ดสิบหนึ่งพลิกล็อกนะ หกเจ็ดสิบหนึ่งพลิกล็อกนะ อ้าวอ้าวอ้าว
อะไรมันเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นไหม โอ้โหห้าหมื่นไม่พอนะอัดฉีดแบบนี้ห้าหมื่นไม่พอนะ
มีเสียวหรือเปล่า แหมพอในแล้วมันเข้ากอไง บ่าหวาดเสียวมีหวาดเสียวตลอด
อยู่ข้างนอกนี่หวาดเสียวตลอดมีเสียวตลอด นี่ยอดมวยไทยรัฐ ให้ลุ้นให้เชียร์
ให้ตื่นเต้นกันทุกวินาที เนี่ยแม่บูบวับ บูบวับตลอด หวาดเสียวแทนเลยนะครับ
น้ำเงินต้องเกาะในเอาไว้ก่อน safety first ดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นสามนาทีสุดท้าย
มีอะไรใส่ให้หมดไม่ต้องรอ อย่าไปแทร่จ้องไม่มี หวาดเสียวนะครับ
นี่นี่นี่ หวาดเสียวเพียงแต่น้ำหนักหมัดแดง โดนเหมือนกันนะ
ยังน้อยไปนิดนึงไง ยืนหยัดอยู่ได้อาศัยกระดูกดีนะว่างั้นเถอะ นี่เจ้าบังรอน
จากหนองคายเดินทางมาไกล เนื้อนมไข่การพิซ้อมมันต้องมาเยี่ยมอย่างนี้
ท่านลงไปแล้วเจ้าประคุณเอ้ยท่านต่อที่ปอเต็กตึงนี่ตายไปด้วยเลย โอ้โหเจอซ้ายตรงเลยนะ
เจอซะลำตัวเจอลำตัว
ถ้ามันเป็นยกสี่ขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเลยนะ
นี่ยังดีนะยกห้าแล้วล็อกเหนียวด้วยดิ
โลเราไม่ไปไง
ถ้าพลิกล็อกมามันก็จะเหมือนกับฟ้ามีตากับเพชรสำเร็จสัปดาห์ที่แล้ว
แต่ว่าเวลายังไม่หมดก็ยังมีลุ้นมีเสียวตลอดนะครับ

เกิดขึ้นได้ทุกวินาที นิดเดียว

ยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันเรื่องพลิกล็อกนี่เป็นเรื่องธรรมดานะ

ต่อ ยังต้องหวัดเสียวกันต่อ
ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม

แดงร่ำร้องขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งพี่ปาก

ถ้าไม่นับนี่ก็ผมว่ายังลุ้นกันสนุก โอ้

แต่ดูแล้วกรรมการสับพร้อมลงเลย

มีให้เห็นมีให้เสียว
ถ้ามันเป็นยกสี่แล้วก็ยุ่งเลย แม่มัน
ถึงแม้จะเสียนับไปจะแพ้ไปก็ยังประทับใจนะ

ถ้าลงไปแล้วเป็นปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย

หายเสียวตอนหมดยกนี่แหละนะ

แดนบุรพาสขทวีวัฒนาแดง

ชนะคะแนนแดนบุรพาสขทวีวัฒนา